พาคุณผู้ชมไปต่อไปดูคดีที่สหรัฐกันบ้างครับ
ไปดูคำตัดสินของศาลที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับ
จากว่าคดีของการวางเพลิงซึ่งกลายเป็นคดีระดับชาติขึ้นมาแล้วนะครับ
จากการวางเพลิงกลายเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าที่ใหญ่ที่สุดตามมา

ผู้ก่อเหตุถูกศาลตัดสินให้ปรับเป็นเงินเกือบ สองพัน ล้านบาท
รวมทั้งมีการสั่งจำคุก ยี่สิบ ปีครับ

มือวางเพลิงเผาป่าจนเป็นต้นเหตุให้เกิดไฟไหม้ครั้งรุนแรงที่สุด

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้า
ถูกสารสั่งปรับเป็นเงินจำนวนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท
พร้อมกับโทษจำคุกอีก ยี่สิบ ปีครับ
หลังยอมสารภาพต่อสารว่าเขาได้กระทำความผิดจริง

ทำให้นักดับเพลิงบาดเจ็บรวมทั้งสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของผู้อื่น
โดยคดีนี้มีหลักฐานสำคัญจากคลิปวิดีโอที่นายฮันส์แมนได้ถ่ายตัวเองเอาไว้นะครับ
หลังจากจุดไฟใส่ป่าข้างทางไว้สองจุดด้านหลังของเขาก่อนจะหลบหนีไป
โดยขณะนั้นก็มีพลเมืองดีนั้นรับเขาขึ้นรถไปเพื่อ พาตัวออกไปจากจุดเกิดเหตุครับ
นายฮันสแมนก็ได้โชว์คลิปนี้ให้กับคนขับรถคันดังกล่าวได้ดู
คนขับจึงได้บันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้
ก่อนที่จะนำส่งให้กับพนักงานสอบสวน
นำไปสู่การจับกลุ่มนายฮันส์แมนได้อีกไม่กี่วันต่อมาหลังจากเกิดเหตุ
สร้างความเสียหายกินพื้นที่กว่า สี่ร้อย ตารางกิโลเมตร
และทำลายบ้านเรือนประชาชนไปถึงสิบสองหลัง
รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างอื่นนับร้อย
และยังส่งผลให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในย่านทะเลสาบทาโฮ
หลายพันคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของตัวเองครับ
โดยนักผจญเพลิงหลายพันนายต้องระดมกำลังเข้าไปควบคุมไฟป่าในครั้งดังกล่าว

และต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิงทั้งทางบกทางอากาศ
นานถึง ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงสุดท้ายเพลิงจึงสงบลงครับ